ติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
เซ็กกับวาเลนไทน์เซ็กกับชีวิตคู่

เป็นเรื่องที่เกิดคู่กันมาโดยตลอด
เพราะฉะนั้นการมีเซ็กโดยใช้ถุงยางอนามัย

ป้องกันโรคติดต่อท้องไม่พร้อม
เป็นเรื่องที่ดีและควรใช้ค่ะ
แต่ว่าการเลือกถุงยางอนามัยที่มีวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ
ไม่เช่นนั้นจะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้
โดยที่ผ่านมาค่ะสถิตินะคะ
การใช้ถุงยางอนามัยของคนไทย
อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้านชิ้นต่อปี
ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่ยังน้อยนะคะ
แล้วก็ส่วนใหญ่มักจะถูกกำจัดทิ้งด้วยวิธีแบบฝังกลบ
เป็นสาเหตุที่นำไปสู่ปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ
โดยตามข้อมูลของบริษัทผู้ผลิตนะคะ
ได้ทำการประเมินคาร์บอนฟุตปรินท์

อย่างเช่นถุงยางอนามัยเนี่ยนะคะหนึ่งกล่องมีสามชิ้น
ก็จะมีปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจำนวน ห้าสิบห้าจุดแปด กรัม
ซึ่งมีผลต่อก๊าซเรือนกระจกในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก
ถ้าเกิดว่าถุงยางนั้นไม่ได้ผลิตจากวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
แต่ปัจจุบันค่ะพบว่าบริษัทผู้ผลิตถุงยางอนามัยเนี่ย
เริ่มให้ความสำคัญต่อการผลิต และก็มีความรับผิดชอบต่อสังคม และก็สิ่งแวดล้อมในกระบวนการผลิตมากยิ่งขึ้น
ตั้งแต่การได้มาของวัตถุดิบไปจนถึงการกำจัดซากถุงยางอนามัยนะคะ
โดยเปลี่ยนจากการใช้พลังงานสะอาด
นำความร้อนที่เหลือจากการอบถุงยางอนามัยกลับมาใช้ใหม่
แล้วก็มีการใช้แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน
เพื่อเป็นการลดใช้ทรัพยากรหรือว่าของเสีย
ทำให้สามารถลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงได้อย่างมีนัยสำคัญ
ค่ะ เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อสินค้าการเลือกซื้อถุงยางอนามัย

สิ่งที่อยากให้พิจารณาเพิ่มเติมอีกอย่างคือ

ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะไม่ส่งผลกระทบ
หรืออาจจะส่งผลกระทบต่อโลกน้อยที่สุด

ที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยลงนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นกลไกการตลาด
ให้ความสำคัญในเรื่องของการเลือกใช้ถุงยางอนามัย
เลือกผลิตถุงยางอนามัยเพื่อให้เป็นมิตรต่อโลกมากที่สุด

อย่าลืมที่จะเลือกถุงยางอนามัยที่รักโลกด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ